ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่ชัยภูมิค่ะโอ้โหคนร้ายตีพระจนมรณภาพ
คือพระท่านก็ทุดงอยู่กลางป่าค่ะ
คนร้ายเนี่ยตีที่ศีรษะท่านเลยนะคะ
แล้วท่านก็มรณภาพคือเหมือนคนร้ายเนี่ยตั้งใจจะก่อเหตุชิงทรัพย์
และพระรูปนี้เนี่ยญาติญาติและคนในพื้นที่บอกว่า
ท่านเคยโดนคนร้ายขโมยเงิน
หลายครั้งมากแต่ท่านไม่เคยเอาเรื่องเอาราว
แต่ครั้งนี้คนร้ายถึงขั้นตีศีรษะท่านจนท่านมรณภาพเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านป่าพึ่งหมู่สอง
ตำบลห้วยยางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมินะคะพระสุริยาวงศ์สมบัติ
อายุสี่สิบห้าปีมรณภาพในที่เกิดเหตุก็คือในสำนักปฏิบัติธรรมเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสาย ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุมีรอยเลือดมีร่องรอยการต่อสู้ที่ข้างกุฏิ
ชาวบ้านบอกว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เนี่ยพระสุริยาอยู่เพียงรูปเดียวค่ะ
ท่านเป็นพระนักวิปัสสนาสายแบบปฏิบัติสายวิปัสสนาเลยนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่สำนักปฏิบัติธรรมที่จุดเกิดเหตุเลยไปเจอกับนางชวี
ชาติชำนาญอายุห้าสิบห้าปีซึ่งก็เป็นผู้ที่ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์นี้เป็นประจำนะคะ
ครับคนในพื้นที่เขาใช้คำว่าเป็นแม่ออกแม่ออกเป็นภาษาอีสาน
ก็หมายถึงโยมผู้หญิงที่ชอบไปวัดนะคะป้าชวีบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
พระสุริยาเป็นพระสายธรรมยุทธ์ฉันวันละหนึ่งมื้อทุดงอยู่ตามผ่าตามเขา
ลีกวิเวกอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใคร พระสุริยาก็เดินทุดงมาเรื่อยๆนะคะ
จนมาถึงตรงนี้พระสุริยาเดินสำรวจชอบที่นี่
อยากตั้งเป็นจุดสำหรับนั่งสมาธิและสร้างให้เป็นสำนักสงฆ์
ไว้สำหรับปฏิบัติธรรมของคนที่มีจิตศรัทธานี่คือพระสุริยานะคะ
ภาพขวามือพระที่ถูกคนร้ายตีศีรษะ และคนร้ายตั้งใจจะชิงทรัพย์
ท่านมรณภาพส่วนภาพฝั่งซ้ายก็คือเส้นทางที่ท่านเดิน
เวลาปฏิบัติธรรมต่างเนี่ยนะคะท่านก็จะออกทุดงตามเส้นทางตรงนี้เนี่ยค่ะ
คือทางป้าชวีบอกว่าพอคนรู้ว่ามีพระทุดงมาอยู่ที่นี่
คนก็ไปทำบุญกันป้าชวีเองก็ไปบ่อยไปทำบุญ
ตักบาทไปคอยช่วยเหลือพระสุริยา จนป้าชวีเนี่ย
เปรียบเสมือนเป็นแม่ออกสำหรับพระสุริยาก็คือไปทำบุญกับพระท่านเป็นประจำ
ทำแบบนี้มาสามปีกว่าแล้วค่ะนำสิ่งของไปถวายนะคะ
นำกับข้าวไปช่วยทำความสะอาดลานสำนักสงฆ์ก็ไปทุกวัน
กลับบ้านบ่ายสามโมงวันเกิดเหตุป้าชวีบอกว่าก็ไปทำบุญ
แล้วก็กลับบ้านตามปกติ ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
คาดว่าคนร้ายลงมืออาศัยจังหวะที่พระสุริยาท่านกำลังเดินจงกลมอยู่ในป่า
บริเวณเชิงเขา คนร้ายใช้ไม้นะคะ
คล้ายกับคล้ายกับเสียมค่ะคุณผู้ชม
ตีเข้าที่ศีรษะช่วงท้ายทอยของท่าน พระสุริยาเนี่ยเลือดอาบเลยนะคะ
ท่านสลบไปเลยแล้วคนร้ายก็หนีไปแต่พระสุริยาท่านฟื้นขึ้นมา
หลังจากโดนตีศีรษะที่ไทยทอยนะคะครับแต่ท่านก็เดินโซซัดโซเซ
กลับมาที่กุฏิแล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งป้าชวีว่าให้มาช่วยหน่อย
ช่วงที่เกิดเหตุป้าชวีบอกว่าป้าอยู่บ้านช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ย
พระท่านได้โทรศัพท์ไปหาบอกว่ามาหาทีฉันโดนโจรตีหัวหัวแตกมาดูที
ชวีก็รีบไปค่ะพอไปถึงเห็นพระท่านโอ้โห
โอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่หน้ากุฏิป้าก็โทรแจ้งตำรวจ
โทรแจ้งกู้ภัยนะคะก็รออยู่เป็นชั่วโมงเจ้าหน้าที่ยังไม่มา
พระสุริยาท่านก็ค่อยล้มลงแล้วก็หมดสติแล้วก็มรณภาพอยู่ตรงทางเดินข้างกุฏิเลยอะค่ะ
ยังมีสติอยู่แต่ว่าสันเนี่ยพอพอเพิ่นว่าตี อันหัวเอาเงินอีกแม่แล้วเพราะว่าเพิ่นก็ โทรศัพท์เพิ่นก็เจิดเพิ่นก็ตักเลย คือซักกระซิวไปแล้วซักก็ไปโทรหาเอิ้นคน

นะให้มีคนซอยซอยนะซอยนะก็อันกุดเก่าเนี่ยมันไม่มีกุญแจ
เขาก็อีเข้าไปลักตอนเรามาเข้าห้องน้ำซะลักโทรศัพท์ไปสามสามเครื่อง
งวดที่สี่นี่ก็เลยโดนตีจนตายเนี่ย นี่ค่ะคือท่านก็หมดสติ
แล้วก็มรณภาพไปเลยข้างกุฏิกุฏินี่เพิ่งสร้างเสร็จได้แค่สิบวันนะคะ
ครับ นางอำนวยมีกุศลอายุสี่สิบหกปีนางไพบูลย์ขันเพชรอายุสี่สิบเจ็ดปี
พี่สาวของพระสุริยาค่ะก็เดินทางมาทำพิธีศพที่สำนักสงฆ์บ้านป่าพึ่งนะคะ
สาเหตุที่ทำพิธีศพที่นี่เลยเนื่องจากว่าพระสุริยาท่านเคยกล่าวเอาไว้
สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมจะเป็นที่นิพพานของตนเอง
ถ้าวันไหนที่มรณภาพขอให้จัดพิธีที่นี่ฝังและเก็บอัฐิที่นี่
ท่านเคยบอกกับญาติญาติเอาไว้แบบนี้ค่ะ พระสุริยาบวชมาแปดพรรษาแล้วนะคะ
ทีก็บวชแล้วก็จำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
แต่พอบวชแล้วพระสุริยาชอบสายธรรมยุทธ์ก็เลยเริ่มออกทุดงไปเรื่อย
จนไปถึงตำบลห้วยยางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิพระท่านก็นั่งสมาธิ
แล้วท่านก็บอกว่าสถานที่ตรงนี้แหละจะทำให้ท่านเป็นสายธรรมยุทธ์ที่แท้จริง
ก็จะต้องไปปฏิบัติธรรมที่ที่เป็นภูเขาสูงป่าช้าเก่า
ท่านก็มาเจอตรงเนี้ยก็เลยใช้ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ทำเป็นสำนักสงฆ์เลยนะคะ
ท่านอยู่รูปเดียวเลยนะคะตรงนี้ ญาติทุกคนเคยนิมนต์ให้พระท่านกลับวัดที่บ้านเกิด
ที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานีคือญาติญาติกังวล
ไม่อยากให้ท่านอยู่เพียงลำพังแต่ท่านบอกว่าท่านจะอยู่ตรงนี้
ท่านจะไม่ไปไหนคือท่านพูดเลยว่าจะขอมรณภาพอยู่ที่นี่ค่ะ
ครับคือก่อนหน้านี้ ญาติญาติบอกว่าท่านเคยถูกขโมยของหลายครั้งมากนะคุณผู้ชม
เคยถูกโทรศัพท์มือถือเนี่ยเคยถูกขโมยไปสามเครื่อง
เงินเนี่ยถูกขโมยไปครั้งละห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้างหลายครั้งมาก
ต้องใช้คำว่านับไม่ถ้วนนะคะแต่ท่านไม่เคยแจ้งความดำเนินคดี
ท่านก็พยายามจะบอกญาติญาติบอกทุกคนว่าก็อาจจะเป็นวิบากรรม
เป็นเจ้ากรรมในเวรแต่ชาติปางก่อนและเงินหรือว่าโทรศัพท์มือถือสิ่งของต่างเหล่านี้
ก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมให้มาท่านก็เลยถือว่าก็เป็นวิบากรรมไม่แจ้งความ
ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรท่านถึงขั้นบอกเลยว่าเอาจริงจริง
ก็ไม่รู้ว่าอะไรหายไปบ้างนะคะ ส่วนครั้งนี้ที่คนร้ายมาตีที่ศีรษะที่ไทยทอย ครับ
ท่านมรณภาพแล้วก็ตั้งใจจะชิงทรัพย์เนี่ยนะถ้าถามว่ามีอะไรทรัพย์สินของท่านที่หายไปบ้าง
ยังไม่รู้เลยนะคะเพราะก็ไม่มีใครรู้ว่าพระท่านมีอะไรอยู่ที่ตัวบ้าง
ทรัพย์สินมากน้อยขนาดไหนอะค่ะแต่ที่แน่มือถือน่าจะมี
เพราะว่าหลังจากท่านโดนตีที่ศีรษะแล้วก็โทรศัพท์ไปหาป้าชวีให้มาช่วยนะคะ จะอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ เออ พอวันที่สิบเก้าเขามาถวายพระแกก็บอกว่าจะนิพพาน อีกสองวันก็โดนทำร้าย

เหลือแค่โทรศัพท์มือถือที่พระท่านโทรตามป้าชวีให้มาช่วยหลังจากโดนคนร้ายทุบไปที่ไทยทอย
แต่ทรัพย์สินอื่นยังไม่แน่ใจว่าอะไรหายไปบ้าง
ทีมข่าวก็ไปตรวจดูสภาพแวดล้อมของสำนักสงฆ์บ้านป่าพึ่งนะคะ
ด้านหลังกุฏินะคะก็จะเป็นสวนกล้วย มีบ้านชาวบ้านอยู่หลังหนึ่งนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับกุฏิอะค่ะมีอยู่หลังเดียว
นางสาวจินตภาตราทิพย์อายุสามสิบห้าปีเธอก็บอกว่าปกติทุกคนก็อยู่บ้านกลางวันก่อเข่าสวนไปรดน้ำไปใส่ปุ๋ย
ก็เห็นพระสุริยาปฏิบัติธรรมอยู่รูปเดียวทุกวันพระท่านรักสันโดษไม่รับกิจนิมนต์ไม่รับซองปัจจัย
ก็จะบอกทุกคนว่าถ้าทำบุญเนี่ยก็นำแค่อาหารหรือสิ่งของที่พอช่วยเหลือคนยากไร้มาถวายก็พอนี่ค่ะ
ท่านบอกว่าก็จะได้เอาทรัพย์สินเอาสิ่งของอื่นไปแบ่งคนอื่นที่เขาไม่มีกิน
ชาวบ้านก็เลื่อมใสศรัทธาท่านมากนะคะ ส่วนคนร้ายเป็นใคร คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าเอาจริงๆนะไม่รู้เลยจริง
แปดด้านจริงเพราะว่าทุกคนในบ้านก็อยู่กันครบไม่ได้มีใครหนีหายไปไหนถ้าเป็นคนต่างถิ่นคนแถวนั้นก็ต้องรู้
นี่ค่ะสำหรับสถานที่สำนักสงฆ์บ้านป่าพึ่งตรงนี้เนี่ยเดิมทีเป็นสุสานนะคะใช้สำหรับฝังศพคนในชุมชนก่อนที่จะมีวัดซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมพระสุริยาเป็นพระต่างถิ่นถึงมาใช้สถานที่ตรงนี้ถึงรู้ว่าตรงนี้เคยเป็นป่าช้าเก่าเพราะว่าถ้าเป็นคนต่างถิ่นชาวบ้านบอกว่าไม่น่าจะรู้และ

ของคนร้ายด้วยนะคะ ครับ ก็ดูแล้วก็อาจจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลว่าพระท่านอยู่คนเดียวอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ผู้ชมครับมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่า เห็นผู้ที่อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าเข้ามาที่สำนักสงฆ์นะครับคาดว่าอาจจะเข้ามาขโมยทรัพย์สินหรือว่าของมีค่า
ชาวบ้านที่มาทำบุญที่สำนักสงฆ์เนี่ยบอกว่าเห็นคนร้ายคนนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุสามวันนะฮะ
ก่อนที่พระท่านจะถูกทำร้ายจนมรณภาพเนี่ยฮะก็คือเมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับ
คนที่ให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็มาที่สำนักสงฆ์มาทำบุญนะครับ
แล้วเจอคนคนหนึ่งนะครับเข้ามาขโมยของมีค่าบนสาราชั่วคราวที่มีพระประธาน ตั้งอยู่นะฮะ
แต่พอคนร้ายเห็นเขาเนี่ยก็วิ่งหนีออกไปทางด้านหลังของพระพุทธรูปแล้วก็หายเข้าไปในป่า
วันนั้นยังเตือนพระสุริยาเลยว่าให้ระวังตัวหน่อยนะหลวงพ่อกลัวจะถูกทำร้ายสุดท้ายแล้วก็ถูกทำร้ายจริงๆนะครับ
ก็ถูกทำร้ายจนมรณภาพด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าคนร้ายที่เห็นในวันนั้นสิบเก้ามกราคมจะใช่คนเดียวกับที่ทำร้ายพระสุริยาหรือไม่
พูดกับพระอาจารย์ที่เหลือก็ต้องระวังตัวเด้อเก็บของดีๆเด้อพระอาจารย์ก็อย่างนี้ ก็นั่งคุยกันอยู่นี่แหละนี่

กระโดดมันก็วิ่งไปนี่แหละเนี่ย
นี่ค่ะแต่ทีนี้ตำรวจบอกว่ามีอยู่สามอย่างที่อยู่ในสำนักสงฆ์นะคะ
มีตะพดจอบเสียมซึ่งเป็นของพระสุริยาที่มรณภาพ
จะนำสามอย่างนี้ไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะคาดว่าหนึ่งในนั้นคืออาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุในการตีศีรษะพระนะคะ
เดี๋ยวเราตามให้นะฮะ สำหรับเรื่องนี้คดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับเอาดู ค่ะ